วันนี้วันที่ สิบหก ในการค้นหาเพราะว่าเสีย แป้งหนีขึ้นเขาบรรทัด ใช่อ๋อ
แล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจมากเรื่องของหนอนบอนไส้
คุณผู้ชมฮะเขาบอกเจ้าหน้าที่เป็นหนอนบ่อนไส้หรือเปล่านะครับ
ดูปฏิบัติการหน่อยฮะสำหรับที่ผ่านมานะครับ
เมื่อวาน สิบห้า วัน วันนี้เข้าสู่วันที่ สิบหก ของการไล่ล่าเสียแป้งนาโนดนะครับ
เจ้าหน้าที่ยังคงปักใจเชื่อนะว่าเสียแป้งยังกบดานอยู่ในป่าเทือกเขาบรรทัศน์
แล้วก็เมื่อวานนี้ชุดลาดตระเวนจุดบ้านตระจังหวัดพัทธลุงเข้าตรวจสอบถ้ำ
กี่แห่งรู้ไหมคุณหกแห่งฮะหกถ้ำครับในรัศมีจุดปะทะครั้งแรกเนี่ยห้ากิโลเมตร
หลังพบเบาะแสเสียแป้งพร้อมสมุนสามคนอาจจะใช้ถ้ำเป็นจุดกบดาน
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเข้าถ้ำว่าในถ้ำเจออะไรบ้าง
พบถ้ำเป้าหมายนี่แหละครับเป็นถ้ำต้องสงสัยที่อาจจะเป็นที่กบดานของเสียแป้งและสมุน
ลักษณะเป็นถ้ำขนาดใหญ่นะถ้ำนี้มีทางเข้าออกทางเดียวอยู่ในจุดสูงคม
ตามหลักยุทธวิธีนะฮะใช้ประโยชน์ด้านทัศนวิสัยสังเกตบุคคลผ่านไปผ่านมาจากด้านนอก
สามารถใช้เป็นจุดซุ่มโจมตีหากผู้กบดานนั้นมีอาวุธด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ทั้งหมดต้องวางแผนแล้วก็ประสานพรานป่าในการเข้าค้นภายในถ้ำอีกครั้ง
นะครับอันนี้ไปยึดหน้าถ้ำได้แล้วเดี๋ยวต้องเข้าไปดูในถ้ำอีกนะฮะ
สำหรับพื้นที่บ้านตระมีการจัดกำลังเจ็ดชุดปฏิบัติการนะครับ
ส่วนที่กำลังตำรวจพัทธลุงร่วมกับชุดสืบสวนภาคเก้า
ชุดปฏิบัติการพิเศษยาลาชุดปฏิบัติการพิเศษนราธิวาส
แล้วก็ตำรวจต่อชดชุดซิงก้านะครับรวมกว่าร้อยชีวิต
ปิดล้อมเส้นทางรอบพื้นที่บ้านตระ
กระจายกำลังตรวจสอบถ้ำทุกถ้ำฮะ
เขาบอกว่าจะถ้ำเล็กถ้ำใหญ่เอาให้หมดนะฮะ
แล้วก็จุดต้องสงสัยกบดานทุกแห่งก็ต้องเอาให้หมดเหมือนกัน
เพราะว่าบนเทือกเขามีหลายพื้นที่ซึ่งมีความสลับซับซ้อน
แล้วก็เสียแป้งอาจจะใช้เป็นที่กบดานได้นะครับ
ส่วนที่จังหวัดสตูนตำรวจร่วมกับฝ่ายปกครอง
ยังคงตั้งด่านตรวจค้นอย่างเต็มที่นะฮะ
ที่จุดตรวจบ้านราวปลาตำบลแล้วก็อำเภอทุ่งว่า
รวมถึงจุดตรวจตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนัง
เส้นทางไปยังถ้ำภูผาเพชรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

วางกำลังเส้นทางเข้าออกตีนเขาแล้วก็เชิงเขาบรรทัศน์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสตูนเปิดเผย

ตรงจุดตำบลเขาขาวอำเภอละงู

ซึ่งติดกับอำเภอมะนังแล้วก็จุดอำเภอท่าแพร
ซึ่งเชื่อมต่อกับอำเภอละงูแล้วก็อำเภอควนกาหลงนะครับ

แล้วก็เส้นทางที่ชาวบ้านใช้หาของป่ากันนะครับ
เช่นเดียวกับเส้นทางหลบหนีในทะเล
ได้ประสานตำรวจน้ำแล้วก็ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์

ร่วมกับเครือข่ายชาวประมงให้ช่วยสังเกตการณ์นะครับ
ผู้การจังหวัดสตูนระบุว่าแม้มีแนวโน้มว่าเสียแป้ง
อาจจะพยายามหนีไปต่างประเทศ
แต่เชื่อว่าอาจไม่ใช่มาเลเซีย
เพราะเสียแป้งเป็นนักโทษคดีสำคัญ
ซึ่งทางการมาเลเซียเข้มงวดมากนะครับ
ดังนั้นโอกาสเข้าไปถึงค่อนข้างยาก

แต่กรณีหากต้องมีคนช่วยอยู่ในไทย
อาจจะใช้ชีวิตได้ง่ายกว่าอาจจะหลบหนีได้ง่ายกว่านะฮะ
นี่เป็นความคิดเห็นของผู้การจังหวัดสตูนนะครับ

หนีออกมาจากโรงพยาบาลแล้วแล้วยังรอดอยู่
ก็คือคนที่ตามหาอยู่นั่นแหละ
ผมว่ามีจำนวนไม่น้อยนะน่าจะคิดแบบนี้ หาอยู่นั่นแหละ

นอนบ่อนไส้เจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลือเสียแป้งอยู่

เฉยนะว่าเคยมีคิดความคิดแบบนี้เข้ามาในหัวไหม

ดอมคิดดูดิเจ้าหน้าที่สี่ซาห้าร้อยนาย
กระจายกำลังไปแล้วตามมา
คือกระจายกำลังปิดล้อมเขาหามาสองอาทิตย์กว่าแล้ว
บนภาคพื้นดินบนอากาศส่งโดรนขึ้นบิน
ทำไมไม่เจอมีใคร ให้เบาะแสอะไร เออ

อาจจะมีหนอนบ่อนไส้เป็นเจ้าหน้าที่นั่นแหละอืม คือเรา ไม่ได้ตั้งประเด็นเองนะ แต่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่พูดเอง เออ ครับเอา แล้วสิใช่แล้วยิ่งกว่านั้นอีกนะพี่บุ๊ค คือตอนนี้รู้แล้วด้วย ครับ
คือใครกำลังจะเตรียมข้อมูลหลักฐานต่างๆเอาผิดทั้งวินัยแล้วก็อาญาเลย แต่ทีนี้ ครับ
เรื่องนี้ค่ะมันมีข้อมูลข้อมูลของอดีตจอมโจร
คดีสำคัญในพื้นที่ภาคใต้เนี่ย

เขาบอกว่าครอบครัวแป้งติดต่อเข้ามาด้วย

คือนายเอียดเส้งเอียดเป็นชาวพัทธลุง
เป็นอดีตผู้ต้องหาในคดีสำคัญ
แล้วเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐเลย
ผมเนี่ยรู้จักกับแป้งในเรือนจำ
ที่พัทธลุงตั้งแต่ปีสี่แปดแล้ว

แล้วก็มาเจอเสียแป้งอีกครั้งหนึ่งตอนหกสอง
หลังจากนั้นผมกับแป้งก็ไปมาหาสู่กันตลอด

แล้วหลังจากเหตุยิงปะทะตำรวจเนี่ยนะ
ครอบครัวแป้งโทรมาปรึกษาว่าแป้งอยากมอบตัว
แต่คุณผู้ชมจำข่าวได้ไหมที่มีตำรวจจับพี่ชายเสียแป้ง
ตั้งแต่มีข่าวนั้นมาครอบครัวไม่เชื่อมั่นเลยนะ
ขาดความมั่นใจเลยนะแล้วกังวลเรื่องความปลอดภัย

จะพาเสียแป้งมอบตัวเดี๋ยวหาว่าจะช่วยเหลือเสียแป้งอีก

อะไรแบบนี้ฮะก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวตำรวจจะจับพวกเขาด้วยฮะ
เรื่องนี้เนี่ยแหละค่ะนายเอียดบอกนะว่าถ้าเกิดถามผมเนี่ย
ในเดือนนี้แป้งต้องมอบตัวแน่นอน

แล้วถ้าเกิดว่าแป้งต้องการมอบตัวผมก็พร้อมพาไปด้วยตัวเอง
ติดต่อมาได้เลยผมจะแจ้งผู้ใหญ่ให้เตรียมประสานรับตัว การันตีได้ไหมว่าไม่วิสามันเลยผมยืนยันว่าถ้าผม ถ้าแปงยืนยันว่าจะออกมอบตัวไม่เชื่อใครนะผมเชื่อเหลือเกินว่าผม ไม่ไม่ทำลายแปงอย่างเด็ดขาด แล้วทราบานได้ว่าถ้าเขาวิ
มันเป็นตอนที่เราออกก็ยิงเราด้วยกันอ่าอ่าได้ครับยินดี ยินดีที่จะนำเรื่องนี้ไปบอกผู้ใหญ่
ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องการขอมอบตัวของแป้งเนี่ย
ก็สอดคล้องข้อมูลสอดคล้องกับข้อมูลของผู้ช่วยผบตร.
ก็คือพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์
คือท่านบอกว่ามีจริงคนที่อ้างว่าเป็นญาติของแป้งเนี่ย
ประสานผบตรพลตำรวจเอกต่อศักดิ์
แจ้งว่าเสียแป้งอยากจะมอบตัว
แต่คุณผู้ชมฟังดีนะเขายื่นเป็นข้อเสนอแบบนี้มาสองข้อ
แล้วเดี๋ยวดูนะว่าตำรวจจะรับในข้อเสนอทั้งสองข้อไหม
ข้อแรกคือห้ามวิสามันหลังจากมอบตัว

และสองห้ามดำเนินคดีกับผู้ที่ให้ความช่วยเหลือ

ข้อแรกรับได้เพราะว่ายังไงก็ไม่ได้มีนโยบายจะวิสามันอยู่แล้ว
อันนี้มันเป็นเรื่องที่ในทีมตำรวจเองก็กำชับกันเรื่องนี้

แต่ข้อสองที่บอกว่าห้ามดำเนินคดีกับผู้ให้ความช่วยเหลือ

เพราะว่าอะไรก็หนีมาตั้งกี่วันแล้วว่าสิบหกวันแล้วใช่ไหม
การหลบหนีเนี่ยมีข้อมูลว่ามีตำรวจเนี่ยแหละเป็นหนอนบ่อนไส้
คอยช่วยเหลือและตำรวจกลุ่มนั้นก็อาจจะยังอยู่ในพื้นที่ด้วยนะ

พูดตรงนะครับใครให้ความช่วยเหลือเขาเนี่ย

คือเขาเขา
เขาเป็นคนอันตรายจริงๆนะครับ
คุณผู้ชมคะทีนี้พอฟังถึงตรงนี้แล้ว

นี่ไงก็เห็นไหมล่ะบอกแล้วถึงจับเสียแป้งไม่ได้สักที
คือเรื่องนี้เนี่ยตำรวจที่ให้ความช่วยเหลือแป้งเนี่ยนะ
ผบตรรู้ชื่อทุกนายแล้วด้วย

มันมันซีดปาก เออนั่นน่ะสิ

อยู่ในใจที่อยากจะพูดออกมา

พวกหลักฐานต่างก่อนนะคะ ครับ

อย่าเพิ่งขึ้นเทือกเขาบรรทัศน์คือกลัวว่า
กับปฏิบัติการไล่ล่านักโทษแป้ง เกิดเจ้าหน้าที่เห็น อืม
เฮ้ยใช่เปล่าใช่เปล่าเผลอยิงเข้าไปอย่างนี้อาจจะบาดเจ็บเอาได้
อ้าวแล้วที่สตูลเป็นยังไงอะที่สตูลซึ่งเป็นเขตรอยต่อเทือกเขาบรรทัด
เช่นกันปรากฏว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเจออะไร
ไปที่จุดทางขึ้นน้ำตกสายใจบ้านเขาใครที่สตูลครับ
ช่วงที่นักข่าวเราไปสำรวจทางขึ้นเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ย
ไปเจอมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านสามคัน จอดอยู่ตีนเขาเลย
นี่ครับคุณผู้ชมตรงนี้คาดว่าน่าจะเป็นของนายพรานที่เดินขึ้นเขาไปหาของป่า
ทีมข่าวเราเห็นดังนั้นก็เลยอะงั้นรอก่อนเผื่อจะเจอใครมา
เจอจริงคุณผู้ชมเจอพรานป่าสามคนเนี่ย เดินลงมาจากเทือกเขาบรรทัดครับ
ก็เลยต้องสอบถามหน่อยว่าเอ๊แต่ละคนเนี่ยทำไมขึ้นมาตรงเขาได้อะ
เขาบอกว่าพื้นที่แนวเทือกเขาบรรทัศน์บ้านเขาใครเนี่ยก็ไม่ได้ประกาศนี่
เจ้าหน้าที่ไม่ได้ประกาศนี่ว่าห้ามชาวบ้านขึ้นลงเขา มีแต่ห้ามชาวมันนิขึ้นไปเท่านั้น
นักข่าวก็เลยถามต่อว่าอ้าวพี่ๆแล้วกลัวหรือเปล่ากับปฏิบัติการไล่ล่านักโทษแป้งเนี่ย
เหล่าสามคนนี้ในพรานสามคนบอกไม่กลัวเขาเชื่อว่านักโทษแป้งไม่ได้มาขึ้นลงเขาตรงทางนี้หรอก
ทำไมอะทำไมทำไมไม่ขึ้นทางเนี้ยมันไกลไกลจากบ้านตระ ไม่มาทางนี้แน่นอนละอะฟังพวกเขาหน่อยครับ
ที่เขามีการประกาศห้ามไหมครับเหมือนอย่างที่ตังกับพัทธรุงเนี่ยเขาห้ามว่า

ชาวบ้านห้ามเข้าพื้นที่ป่าเลยห้ามไปกรีดยางห้ามไปสวนปาม

ไม่มีแต่นี้แต่นี้มันมันไม่มีอยู่แล้วแต่นี้มันไม่มา
มั่นใจไม่มามามาแถวนี้มันก็จนมุมเลยมาแถวนี้
ชาวบ้านเขามีความรู้สึกกลัวบ้างไหมครับกับกับข่าวเขากลัวว่าเขาจะมาโผล่ตรงนี้ไหม
ไม่มี ไม่มีไม่รู้กลัวทำไมอะเพราะเดี๋ยวนี้มันไม่มาไม่มาแน่นอนครับ
มั่นใจได้เลยไม่มี

พี่คนนี้มั่นใจ มาหรอกนักโทษแป้งไม่มาแถวนี้แน่นอน ค่ะ
ก็เลยสงสัยว่าอ้าวแล้วพวกพี่ขึ้นไปหาอะไรบนเขากันหาของป่าเนี่ย
เขาบอกไปหารังพึ่งครับรังพึ่งป่า
แต่ผิดหวังนะไม่เจอเลยเพราะว่าช่วงนี้ยังมีฝนอยู่
ไม่ใช่ฤดูที่พึ่งเนี่ยมาทำรังกัน
มันก็มันก็ตายเหมือนกันใช่ไหมเพราะว่ามียาเส้นอยู่ด้วยนี่มันเพิ่งเพิ่งนี่เพิ่งก่อสงสัยเพิ่งก่อ
แล้วเพิ่งแสดงว่าเพิ่งรู้ตัวว่ามีทากอยู่เหรอครับลุง?
ตายแล้วนี่ เดี๋ยวมันถูกยาสวน

นี่เหมือนกันกดที่จะมา
แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาบอกเหมือนกันนะว่าความเสี่ยงตายของพวกเขา
เมื่อวานรถจักรยานยนต์เกือบตกเขาเกือบตก
เหวนะฮะเพราะว่าเป็นจุดอันตรายหลายจุด

ใช่ไหม ต้องมีแป้งโรย เขาต้องบอกต้องมีแป้งนะ เออต้องมีแป้งโรย ข่าวของเราที่ขึ้นเขาบรรทัดนะนะ คุณผู้ชมฮะนี่ไหนว่าไม่มี ครับ
ใครส่งเสบียงให้เสียแป้งแต่ว่า
โซเชียลเนี่ยเขาแห่แชร์คลิปนี้ บอก ค่ะ
ว่ามีชาวบ้านไปส่งเสบียงให้เสียแป้ง
ขนำต่างๆนะคุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะครับ คลิปนี้ฝากถึงพี่แป้งนะครับนะพี่ถ้าพี่ขึ้นมาถึงน้ำผมมันยอดเขานะพี่นะ
พี่หุ้งข้าวหุ้งให้กินได้เลยผมซื้อข้าวสารกับไข่เตรียมไว้พี่เรียบร้อยแล้วไม้ฟงไม้ฟืนอยู่ในถังแล้วพี่เต็มที่เลยพี่ตามบายเลยครับตามบายเลย

โอ้โหนี่คือหลายคลิปนะคุณผู้ชมฮะ
ที่เหมือนต้องการสื่อสารไปถึงเสียแป้ง
เอามาเลยเตรียมของไว้ให้เลยตามบายเลย
ฝากถึงเสียแป้งที่เขาพูดกันในคลิปเลย
พอดูแล้วก็ยังงงเพราะว่าตอนแรกเราเปิดมา
ปุ๊บหันไปหาพี่บุ๊คก่อนคอนเทนต์ใช่ไหมเนี่ย
คืออันนี้ยังไม่มีคำตอบนะว่าเป็นคอนเทนต์หรือเปล่า
หรือว่าต้องการที่จะสื่อสารไปถึงเสียแป้งจริงนะฮะนี่
หนำผมเนี่ยผมวางของไว้ให้แล้วมาเลยเสียแป้ง
ทางน้ำก็มีถ้าหนีทางน้ำนะก็มีคนนำเสบียงมาไว้บนเรือด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปสอบถามชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
ถึงวิธีการวางเสบียงทิ้งไว้ตามขนำต่าง
จะเป็นการช่วยเหลือเสียแป้งจริงหรือไม่
หรือเป็นวิถีพรานป่าเขาอยู่แล้วเป็นวิถีชาวบ้านเขาอยู่แล้ว
ได้รับคำตอบว่าน่าจะเป็นจริง

เพราะเป็นวิถีชาวบ้านที่ปฏิบัติการมาที่ปฏิบัติมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า
เวลาญาติหรือพักพวกหลบหนีเจ้าหน้าที่เข้าป่า
เขาจะมีการช่วยเหลือกันอย่างเป็นระบบ
และมีวิธีการสื่อสารที่รู้กันเฉพาะกลุ่ม

ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่โดยรอบแหล่งกบดาน

สมมุติว่าระแวกนั้นอยู่กันห้าสิบครัวเรือน

นำเข้าสารอาหารแห้งและเครื่องดำรงชีพ

ไปไว้ตามขนำตามต้นไม้จุดต่างนะฮะ
ที่ได้รับการประสานมาจากคนกลางนะครับ

ฉะนั้นคนที่นำของมาวางก็จะไม่ซ้ำหน้ากัน

และเสียแป้งก็สามารถดำรงชีพ
อยู่ในป่าได้อย่างสบายนะฮะ
นี่เป็นคลิปที่เผยแพร่ออกมาแล้วโลกโซเชียลนะ

ยิ่งพอตั้งแต่เปิดรายการมามันจะมีช็อต
โอ้โหเหรอจริงดิ ครับ

ภารกิจนี้การตามล่าหาตัวแป้ง
ยังไงก็ต้องตามกันต่อนะคะคุณผู้ชม